เรื่องของพายุอย่าง ที่ได้เกริ่นไปแต่ละ จังหวัดเนี่ยสถานการณ์ก็ไม่เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะอิทธิพลของพายุโนอึลฝนเนี่ยตกหนักน้ำท่วมฉับพลันหลายพื้นที่ที่เห็นอยู่นี้อยู่ในจังหวัดขอนแก่นนะคะเมื่อช่วงค่ำวานนี้ครับอืม
ก็ส่งผลให้การสัญจรนี่ค่ะเป็นแบบนี้ค่ะไปมายากลำบากจริงๆเพราะว่าน้ำท่วมสูงใน ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรรถเล็กผ่านไม่ได้เลยนะคะสูงจริงๆชาวบ้านละแวกนี้บอกว่าหากฝนตกหนักก็มักจะมีน้ำท่วมขังแบบนี้ทุกปีค่ะ
อยากให้ผู้เกี่ยวข้องมาเร่งแก้ปัญหาหน่อยเป็นการแก้ปัญหาแบบยั่งยืนเลยก็ได้ค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลยืนยันว่าก็ระวังเฝ้าระวังเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเป็นการกำจัดขยะในจุดต่างๆเพื่อไม่ให้ไปอุดตันปากท่อระบายน้ำคาดว่าฝนจะไม่ตกมาเพิ่มก็อาจจะสถานการณ์ก็คงจะกลับสู่ภาวะปกติได้โดยเร็วอันนี้เป็นภาพที่ขอน
คณะเขาก็ลงพื้นที่ไปแล้วครับไปสำรวจปริมาณน้ำในบึงหนองโคตรทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ในอำเภอเมืองครับนะที่จะรองรับน้ำจากทางเหนือลงมานะฮะ
ก็มาในจังหวัดขอนแก่นเพราะว่าน้ำเนี่ยระดับน้ำสูงขึ้น
หนองสองห้องนะฮะซึ่งมีน้ำท่วมผิวการจราจรแล้วก็
ฝ่ายขาดด้วยส่วนที่อำเภอบ้านไผ่มีจุดสะพาน
มีทางเบี่ยงสะพานขาดเล็กน้อยตอนนี้ก็
เร่งเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็สามารถดำเนินการแก้ไขได้
อีกจุดหนึ่งนะคะไปต่อกันที่อำเภอแคนดงที่บุรีรำค่ะ
สถานการณ์น้ำเนี่ยเอ่อล้นจากอ่างเก็บน้ำแคนดง
มวลน้ำจากที่สูงแล้วก็อำเภอใกล้เคียงเนี่ย
ไหลหลากเข้าท่วมมาบ้านเรือนเลยนะคะร้านค้าต่างๆก็โดนท่วมไปหมด
เป็นการท่วมอย่างฉับพลันโดยเฉพาะในเขตเทศบาล
ตะบนแคนดงสี่หมู่บ้านต่างๆหมู่บ้านแคนดงหมู่หนึ่ง
บ้านอนามัยหมู่สิบเอ็ดบ้านเทพสัมพันธ์หมู่สิบห้า
แล้วก็บ้านไมตรีจิตที่หมู่สิบหกรวมถึงถนนสายหลักต่างๆ
ถนนในหมู่บ้านแล้วก็หลายหลายสายเนี่ย
น้ำท่วมแบบนี้แหละค่ะสูงกว่าครึ่งเมตร
สร้างความเดือดร้อนแก่ชาวบ้านกว่า สี่ร้อย ครอบครัว
ตอนนี้มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วนะคะ
มีการเฝ้าระวังสถานการณ์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการเตรียมแผนรับมือ
หากน้ำหลากท่วมระลอกสองเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ภาครัฐภาคเอกชน
เขาจะระดมไปแจกจ่ายถุงยางชีพก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
ผู้ประสบภัยเบื้องต้นนะคะ ครับส่วนชัยภูมิเองเนี่ย
มีน้ำป่าไหลหลากนะฮะเข้าท่วมสะพาน
เป็นสะพานเชื่อมทางเข้าออกหมู่บ้านห้วยฝรั่งนะฮะ
หมู่บ้านดงลานที่อำเภอเทพสถิตนะครับ
ผ่านไปมาได้นะฮะนะครับแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วก็ชาวบ้านเองหลายครอบครัวเขาถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเหมือนกัน
ถึงขั้นกับต้องมาหาปลากันบนถนนเนี่ยฮะรถจะผ่านได้ต้องสูงแบบ
เนี้ยครับรถอีแตนรถกระบะถึงจะผ่านได้
นายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิก็สั่งให้หน่วย
ที่เกี่ยวข้องครับลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านเขาหน่อยนะขณะที่ในพื้นที่อำเภอเมืองมี
แต่ต้องระวังนะงูเงี้ยเขี้ยวขออาจจะมาก็ได้
น้ำก็ท่วมร้านต่างต่างก็ต้องปิดอย่างเงี้แหละฮะครับ อะไปต่อกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมดูสิต้นไม้ล้มมาทับบ้านคนเลยนะคะ
เสียหายเกือบทั้งหลังเลยค่ะโดยเฉพาะที่บ้านของในล้านสังทอง
อายุสี่สิบห้าปีคนนี้เป็นน้องชายของเจ้าของบ้าน

เขาบอกว่าคือบ้านหลังนี้มีสามพี่น้องเขาอาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ
ฝนตกหนักลมกระโชกแรง
ก็เลยทำให้ต้นหางนกยูงขนาดใหญ่ขนาดนี้ค่ะ

โค้นล้มลงมาทับบ้านเลยนะคะ
ตอนที่ทุกคนกำลังหลับกันอยู่เลย
เพราะดีที่ทุกคนวิ่งหนีตายออกมาได้ทัน

ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ดีฝ่ายปกครองก็ดี
มีการประสานไปทางเจ้าหน้าที่เทศบาล

แล้วก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ครับ
จากสุรินทร์นะฮะไปที่ อำเภอวิเชียรบุรีที่เพชรบูรณ์ นะครับ
โอ้โหที่นี่นะฮะ ดูนะฮะท่านผู้ชมครับฝนตกหนักน้ำท่วมนะครับ ค่ะ ครับ
พื้นที่การเกษตรนี่เสียหายนะฮะแล้วนี่มีคนจมน้ำเสียชีวิตนะครับ
ที่ท้ายหมู่บ้านโคกสำลานตำบลน้ำร้อนนะฮะผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสามารถน้อมสันเทีย
อายุสามสิบแปดปีนะครับท่านผู้ชมครับ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่า
นายสามารถเนี่ยตอนที่น้ำมาเนี่ยนะฮะน้ำท่วมน้ำทะลักเข้ามาเนี่ย
ว่ายน้ำไปเอาเครื่องสูบน้ำที่มันจมน้ำอยู่ แล้วขณะที่กำลังว่ายน้ำกลับเข้าฝั่งหมดแรงนะฮะ
จมน้ำหายไปเลยนะครับชาวบ้านก็ไปช่วยกันงมค้นหานะครับ
พาขึ้นมาได้พยายามช่วยปั๊มหัวใจแล้วแต่ว่าไม่ทันนะฮะ
สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ สถานการณ์น้ำหลากในพื้นที่อำเภอบ้านนา
เพราะว่ามีฝนตกหนักต่อเนื่องตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับ บางจุดเนี่ยน้ำล้นตลิ่งนะครับ เข้ามาในพื้นที่บ้านเรือนของชาวบ้านนะฮะ
โรงเรียนด้วยนะครับวัดด้วยนะฮะ บ้านวัดโรงเรียนนะครับนี่ฮะถูกน้ำท่วมหมดเลยนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่กับคลองนะฮะเป็นคลองที่มีมวลน้ำไหลผ่าน
ขณะที่อบตบ้านนาได้นำถุงทรายไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะครับเพื่อใช้ป้องกันน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะครับ
แล้วก็ประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านให้ขนย้ายสิ่งของจำเป็นไปไว้บนที่สูงก่อนนะครับ
ส่วนพื้นผิวการจราจรที่มีน้ำท่วมขังนะครับก็ได้เตือนให้คนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ขับรถยนต์เนี่ย
ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายขึ้นได้
โนอึนก็เล่นสลายพื้นที่เหมือนกันนะครับนะฮะ
ยังมีปิดท้ายนะคะไปดูที่พังงากันหน่อยนะคะ
เจ้าหน้าที่อุทยานเขาพิงกันเขาแจ้งค่ะว่าเกิดเหตุเรือประมงพื้นบ้าน
ล่ม ไปล่มที่บริเวณอ่าวพังงาระหว่างเขาตาปูแล้วก็เกาะทะลุที่อำเภอเมืองค่ะ
ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปช่วยเหลือโอ้โหไปช่วยเหลือเนี่ยดูสิ
ท่ามกลางกระแสคลื่นลมแรง ฝนก็ตกลงมาโปรยปลายทีเดียวนะคะ ครับ

ก็แรงด้วยคลื่นก็แรงด้วยทีนี้คลื่นแรงมากในซัดเรือล่มเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ไประบายน้ำออกจากเรือก่อนนำเรือประมงพื้นบ้านเนี่ย
กลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยได้นะคะ ต้องวิทย์น้ำออกก่อน ครับ ใช่ค่ะ
อีกพื้นที่หนึ่งที่อำเภอประกงแล้วก็ตะกัวป่า
อันนี้น้ำก็เอ่อล้นเข้าท่วมเหมือนกัน เป็นจุดพื้นที่ลาบลุ่ม ครับ
แล้วก็บ้านเรือนนะคะชาวบ้านก็ต้องเฝ้าระวังเก็บข้าวของเครื่องใช้ไปไว้ที่สูง
แล้วก็อาศัยหลับนอนอยู่บนชั้นสองของบ้านเนี่ยเพราะว่าชั้นล่างอยู่ไม่ได้หรอก
ท่วมหมดแหละนะคะชาวบ้านก็อบพยพวัวควายไปอยู่บนถนนนะคะ
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็มาเฝ้าระวังสถานการณ์เพราะฝนยังคงตกหนักอยู่
น้ำป่าก็ไหลหลากด้วยคือติดตามอย่างใกล้ชิดเลยแหละ
หากฝนไม่ตกเพิ่มสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ราบลุ่มเนี่ย
กลับเข้าสู่ภาวะปกติก็คาดว่า หนึ่งถึงสอง วันนี้ก็คงจะปกติแล้วนะคะ